ข่าวนี้คนก็วิจารณ์กันเยอะมาก
เป็นจุดให้บริการฉีดวัคซีน
ระหว่างที่พยาบาลกำลังฉีดวัคซีนให้ผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้ถามพยาบาลในลักษณะที่ว่า
ฉีดวัคซีนแล้วจะสามารถช่วยตัวเองได้ไหม

แต่คำมันไม่ใช่คำนี้ไงคำมันเป็นคำอีกแบบหนึ่ง

ใช่ค่ะคนก็เลยถามว่าแบบนี้มันไม่เหมาะสมหรือเปล่า

แต่พยาบาลตอบดีมากเอาลองไปฟังคลิปนี้ดูนะคะ แล้วมันมันมันได้ไหมเนี่ย มันชักได้ไหมคุณหมอ?
พยาบาลตอบว่าหาเวลาไปทำอย่างอื่นสิลูกจะได้ไม่หมกมุ่น พยาบาลตอบดีมากอันนี้คนที่เขาเห็นคลิปนี้แล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะ ครับ

คนที่ดูคลิปนี้เขาก็มองว่า
ถ้าคุณถามด้วยความอยากรู้จริงในเชิงการแพทย์
ในเชิงวิชาการก็ควรจะเลือกคำพูดที่เหมาะสมและให้เกียรติพยาบาล
แต่ถ้าคุณจะถามในลักษณะของการกวนยี่ยวน

มันก็เป็นการไม่ให้เกียรติพยาบาลที่กำลังฉีดวัคซีนให้คุณอยู่หรือเปล่า
หลายคนก็มองว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยตั้งใจอัดคลิป
เพื่อจะเอาคลิปไปแชร์แล้วก็ เป็นคอนเทนต์อะไรของตัวเองหรือเปล่าเรียกยอดไลค์
ตั้งใจเลยความจริงไปฉีดวัคซีนอย่างนี้แล้วคุณไปตั้งใจอัดคลิป

ก็เนี่ยหลากหลายความเห็นหลากหลายมุมมองจริงนะคะ

หลายคนก็มองว่าเห็นไหมคะบางข้อความ
ก็บอกว่าไม่ให้เกียรติเลยไม่สมควร

ก็บอกว่ามันก็ปกตินะวัยเจริญพันธุ์

แต่ทำไมไม่เลือกใช้คำพูดที่มันเหมาะสมในการถามพยาบาลล่ะ

ได้มีการทำคลิปออกมา

เดี๋ยวดูตอนขอโทษของเขานิดนึงค่ะ

ผมก็ได้ยินจากคนทั่วไปพูดมาว่าแบบ

ก็คือแบบผลผลตอบรับเราก็ดราม่านะ

นี่นะคะสุดท้ายพ่อหนุ่มคนนี้ก็ขอโทษนะคะ

ในเชิงความรู้ทางการแพทย์เชิงวิชาการ

แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาแล้วน้องมาบอกว่าดราม่าดราม่าเนี่ย

เสร็จก็เรียบร้อยรู้คำตอบในใจแล้ว

แต่สุดท้ายเลยคนชื่นชมพยาบาลท่านนี้นะคะ